ไม้เบื่อไม้เมาตลอดการคู่กัดตลอดการก็คงจะหนีไม่พ้นเทศกิจกับแม่ค้า
ล่าสุดอีกแล้วครับแม่ค้าเขาเหมือนว่าฝ่าฝืน
กฎนะไปขายของริมถนนในวันจันทร์ที่บางแสนเขาเป็นวันที่เขาห้ามขายอยู่แล้ว
เทศกิจก็ไปจับนะฮะแม่ค้าบอกว่าเทศกิจจับแล้วเนี่ยเอาน้ำส้มไปเททิ้ง
เทศกิจก็บอกว่าแม่ค้าพูดไม่ตรงความจริงเพราะแม่ค้าเป็นคนบอกให้เอาไปทิ้งเอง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

ต่อมาเทศกิจที่ไม่มีใจเมตตา

มันคือเป็นการต่อว่าเทศกิจไปนะฮะ

คนนี้คุณวันนาก็บอกว่าเนี่ยเธอพาไปชี้จุดเนี่ยจุดเนี้ย
เทศกิจจับฉันนะบริเวณใกล้

ตอนนั้นไม่ได้จอดขายของเลย
ไปจอดทักคนรู้จักห้านาที
เทศกิจมาตรงนี้จับฉันเลย
ตรงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ย
นะแล้วเรียกค่าปรับฉันสองแสนบาทอะ
ขายของยังไม่ได้ก็ไม่มีเงินจ่าย
ขออภัย สองพัน บาทแหมพูดสองแสนไปเลย

เธอก็โวยวายสิโอ๊ยใครจะมีเงินจ่ายสองพัน

เทศกิจก็บอกว่าถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับนะ
ของคุณป้าเนี่ยต้องถูกทิ้งทั้งหมดเลยนะ
เออทิ้งไปเลยโมโหไงทิ้งไปเลย
นะฮะเทศกิจก็เอาไปทิ้งนะฮะก็ไม่คิดว่าจะทิ้งจริงอะ
เธอก็โมโหนะฮะเอาฟังเสียงคุณป้าวันนาครับ
อย่างนี้เหรออะไรเราก็ลั่นเลยแบบคือแบบฟิวขาดแล้ว เราเรารู้สึกยังไงคะตอนที่เราเดินตามไปแล้วก็ทิ้งของของเรา ก็รู้สึกเสียใจค่ะ
เราร้องไห้โฮเลยร้องไห้ด้วยพูดด้วยร้องร้องในตั้งแต่ในสูตรแล้ว
เรื่องจริงทั้งหมดไม่มีการโกหกไม่มีการแต่งเรื่องสร้างเรื่อง
ไปฟังฝากฝั่งเทศกิจบ้างแล้วถามว่าคุณป้าผิดจริงไหมล่ะ
อืมนะฮะเทศกิจเทศบาลแสนศุกร์บอกว่าอ้าวก็คุณป้าเขาทำผิดกฎหมายนี่ครับ
เร่ขายน้ำส้มที่ชายหาดในวันจันทร์วันจันทร์มันเป็นวันหยุดพักของชายหาด
เขาห้ามไปตั้งร้านห้ามขายของป้าทำแบบนั้นก็ผิดก็ต้องเปรียบเทียบปรับไป
น้ำส้มเนี่ยที่ทิ้งไปก็แม่ค้าบอกให้ทิ้งเองตามคลิปเลยเพราะแม่ค้าบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ
ตอนนี้กำลังเตรียมแจ้งความกลับแม่ค้าเพราะแม่ค้าไปโพสต์ว่า
เทศกิจจับแล้วเอาน้ำส้มไปทิ้งจริงแล้วแม่ค้าเป็นคนให้เอาไปทิ้ง
สุดท้ายป้าวันนาจะโดนตำรวจแจ้งข้อหาพรบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อาจจะโพสต์อะไรต้องระวังด้วยนะ นะฮะ ใช่